กรณีการเสียชีวิตของน้องอินจากอุบัติเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้ที่วัดราชสิงหอน
คุณแม่ของน้องอินแล้วก็คุณป้าของน้องอิน
ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาแหละครับ แล้วก็เป็นหน้าหนึ่งสื่อพิมพ์ไทยรัฐที่เป็นภาพข่าวน้ำตาแม่นะครับ ซึ่งนางลัดดาเชิดชูบุพการี และก็นางสาวอัชราโคจรสวัสดิ์คุณแม่และคุณป้าของน้องอิน ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อวิงวอนสื่อและโลกโซเชียลหยุดเสนอข่าวในทางลบ
แต่ให้เห็นถึงคุณงามความดีของน้องอินมากกว่า
คงเป็นความอึดอัดใจของครอบครัวเหมือนกัน
บอกว่าครอบครัวทุกข์ใจอย่างหนักกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักแล้ว
และตอนนี้มีการนำเสนอข่าวแล้วก็ทั้งสื่อเองทั้งโลกโซเชียลเอง
เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องอินแล้วก็เรื่องราวของสาวธอม
หรือการคบหาดูใจกับใครก็ตามนะครับ
เมื่อวานนี้ในช่วงเย็นคุณแม่ของน้องอินคือคุณแม่รัฐดา
แล้วก็คุณป้าของน้องอินคือคุณป้าอัชราจึงตัดสินใจครับ
ตัดสินใจที่จะให้สื่อสัมภาษณ์และคุณแม่เปิดใจตรงกับสื่อเลยนะ
เรื่องของการที่จะให้เสนอข่าวเนี่ยนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวถามถึงเรื่องอื่นทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของหลังจากนี้จะอย่างไรต่อกับชีวิตของคุณแม่
แล้วก็การจัดการงานศพคุณแม่ไม่ค่อยตอบแล้วนะ
คุณแม่กับคุณป้าไม่ค่อยตอบแล้วนะครับ
แต่สิ่งที่คุณแม่และคุณป้าพูด เอาที่คุณแม่พูดก่อนนะ
คุณแม่รัฐดาพูดกับผู้สื่อข่าวบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าขอบคุณทุกสื่อที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับน้องอิน
จนมีกระแสข่าวการเสียชีวิตทั้งในทางบวกและทางลบ
ทำให้เกิดความไม่สบายใจต่อครอบครัว
ในฐานะผู้สูญเสียขอให้เห็นใจจากทุกฝ่าย
ขอความเห็นใจจากทุกฝ่ายอยากให้ช่วยหยุดเสนอข่าวในทางลบ
เนื่องจากแม่มีเวลาอยู่กับน้องอีกแค่สองวัน
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนคือวันพรุ่งนี้นะ
น้องจะต้องจากแม่ไปตลอดชีวิตแล้ว
อยากให้สังคมเห็นใจให้เห็นถึงคุณงามความดีของน้องมากกว่า
เพื่อให้น้องจากไปอย่างสงบ
ฟังเสียงคุณแม่ขอร้องทั้งสื่อมวลชนขอร้องทั้งโลกโซเชียลไหมฮะ
เนื่องจากในขณะนี้ได้มีกระแสข่าวของน้องอิน
ในหลายประเด็นนะคะและหลายช่องทาง
มีทั้งข่าวลบและบวก
คุณแม่ในฐานะผู้สูญเสีย
จึงอยากขอเปิดใจในการให้สัมภาษณ์
กับสื่อทุกช่องทุกทาง

จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะพูด
แม่จึงอยากขอความเห็นใจจากทุกท่าน
อยากขอให้จบเรื่องที่เป็นกระแสข่าวณปัจจุบันนี้
เหลือเวลาอยู่กับน้องอีกแค่สองวันนะคะ
วันพุธนี้น้องก็จะต้องจากแม่ไปตลอดชีวิตแล้ว
และแม่ขอให้ทุกท่านช่วยหยุดการแชร์ในทุกสิ่งทั้งหมด

และอยากให้สังคมเห็นใจ
และเห็นถึงคุณงามความดีของน้องกันมากกว่า

จากไปอย่างสงบที่สุดในวาระสุดท้ายของชีวิตน้อง
คุณแม่ก็พยายามจะกลั้นน้ำตานะครับ
แต่ว่าตรงประโยคที่ว่าน้องก็จะจากคุณแม่ไปตลอดกาลแล้ว
ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ก็คือพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจแล้วนะครับ
ส่วนผู้หญิงเสื้อขาวที่อยู่ข้างหลังคุณแม่

คุณป้าอัชราโคจรสวัสดิ์
คุณป้าก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเหมือนกัน
คุณป้าบอกว่าเห็นน้องอินมาตั้งแต่เด็ก

ขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้
เริ่มทำงานต่อสู้ชีวิตมาตั้งยี่สิบปีแล้ว
แต่ทำไมบางคนถึงโจมตีจุดเล็กน้อยที่เป็นวัยรุ่นทั่วไป
ทำไมไม่นึกถึงความดีของน้องที่ทำไว้
ดังนั้นขอให้ทุกคนเห็นใจกับครอบครัวเรา
เพราะการสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักนะครับ
ฟังเสียงของคุณป้าอัชรากันฮะ
ป้าขอนะคะขอไปถึงทุกคนให้เห็นใจครอบครัวเรา

น้องอายุแค่นี้ เป็นเรื่องธรรมดามากเลย
ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ
เราไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ทนสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน
น้องต้องดูแลแม่ตามลำพัง
น้องทำมาหากินลำบากตั้งแต่อายุสี่ขวบนะคะ

แล้วน้องก็ยังทำงานจนถึงวาระสุดท้าย
ขอให้น้องอินเนี่ยไปดีเจอแต่สิ่งดี
แล้วพูดถึงเขาในเรื่องดีได้ไหมคะ
ครอบครัวเราขอร้องนะคะขอร้องไปถึงทุกคนเลยค่ะ

นี่แหละครับทางคุณป้าบอกว่า
เพราะเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับ

ก็ไม่รู้ว่าคุณจะทนอยู่กับสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหนด้วยนะครับ

ทำไมสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมพุทธ
ต้องมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ควรจะมอง
จึงขอร้องนะฮะเรื่องของการเสนอข่าวด้วย
เรื่องของการแชร์เรื่องราวในโลกโซเชียลด้วย

เห็นถึงคุณงามความดีของน้องอิน
ทำงานกันมาตั้งแต่สี่ขวบนะครับ
คุณแม่มีเหมือนใบแถลงออกมาเลยนะ
ใบแถลงที่ตั้งใจที่จะจดไว้
แล้วก็ตั้งใจที่จะมาพูดกับสื่อนะครับ
หลังจากที่ทั้งคุณแม่และคุณป้า
พูดคุยกับสื่อทั้งน้ำตาแบบนี้แล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของน้องอินเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของคดีด้วย
แต่ว่าคุณแม่กับคุณป้าก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วนะฮะ
คุณแม่กับคุณป้าพูดแค่ว่าขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในสาราหน้าเมน
โดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดอีก

คุณแม่ก็ไปรับฟังสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
ส่วนกำลังใจจากเพื่อนและคนในวงการนะครับ

อย่างคุณแม่นุษย์พัทรวดีเหาตะวานิช
คุณแม่ของดาราเด็กน้องชะแนล
สนิทกับครอบครัวของน้องอินมานานนะครับ
ก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีถึงความน่ารัก
ความสู้ชีวิตในวัยเด็กของน้องอิน
และในวันหนึ่งที่ลูกสาวต้องจากไปอย่างกระทันหัน

หยุดยั้งความเสียใจไว้ไม่ไหว
ฟังเสียงของคุณแม่นุษย์หน่อยครับ

ทำให้คุณแม่มาตั้งแต่เล็กตั้งแต่สี่ขวบ
เลี้ยงดูแม่คนเดียวมาจนวันสุดท้ายของชีวิต
อย่างน้องอินเนี่ยเขาก็เป็นเด็กดี
เขาก็รู้รู้แบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่
รู้ว่าจะต้องดูแลแม่ต้องเลี้ยงดูแม่อย่างนี้
เขาจะมีความคิดแบบนี้แต่เล็กอยู่แล้ว
น้องอินกับพี่ดาเนี่ยคุณแม่เขาจะไปไหนด้วยกันตลอด
สู้ด้วยกันตลอดขึ้นรถเมย์กันมา
ตั้งแต่น้องไม่มีรถจนมีรถอย่างนี้ค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์เข้าซอยแคสงานอันนี้ทุกอย่างเนอะ
ที่น้องเขาต้องอดทนกว่าเด็กทั่วไป
อันนี้ต้องชื่นชมน้อง
ก็อยากบอกน้องอินว่าน้องอินเป็นเด็กที่น่ารัก
เป็นลูกที่กระตันอยู่ที่สุดตั้งแต่แม่เจอเด็กทุกคนมาเนอะ
แม่ก็แบบอยากให้น้องอินไป อยู่พบภูมิที่ดีไปสวรรค์

ยังไงนะนุษย์ก็จะดูแลคุณแม่ของน้องอินนะให้ดีที่สุด
ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับก็เรื่องของการเตรียมอาหาร

ทางคุณแม่รัฐดาก็เตรียมของโปรดของน้องอินไว้
นั่นก็คือข้าวขาหมู
เตรียมข้าวขาหมูแล้วก็น้ำหวาน
แล้วก็เคาะลงบอกน้องอินนะครับให้มาทานนะฮะ
สำหรับพิธีสวดพระพิธรรมศพของน้องอินนะครับ
ค่ำวันนี้ก็จะเป็นคืนวันที่สามแล้ว
และวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีชาปนกิจแล้ว
ที่วัดราชสิงหอนพระอารามหลวงกรุงเทพมนครนะครับ

ระหว่างคุณบินบรรลือฤทธิ์กับครอบครัวของน้องอิน

ก็เริ่มต้นจากการที่น้องอินเข้าสู่วงการเป็นนักแสดงเด็ก
คุณบินได้รู้จักกับน้องอินตั้งแต่อายุแปดขวบ
แล้วก็น้องอินได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่อง
กันไก่ไข่ผ้าไหมของค่ายสหมงคลฟิล์ม
ที่คุณบินบรือฤทธิ์นั้นเป็นผู้กำกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
น้องอินจะเรียกคุณบินบอกว่าพี่เรียกว่าพี่
ทั้งคู่ติดต่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันมาโดยตลอด
พี่บินเองก็จะเอ็นดูน้องอินมากนะครับ
ก็เคยชวนน้องอินไปเป็นเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกระตันอยู่ด้วย
แล้วก็ที่ผ่านมายังชวนกันทำบุญตลอดนะฮะ
รวมถึงยังเคยคิดที่จะทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้
ก็คือตำรวจภูทรบางปะอินก็ได้เข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือจุดบริเวณทางลงสะพานนะคะ
สิ่งที่ตำรวจอยากจะตามหามากที่สุดหนึ่งอย่าง

ที่อยากได้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าต้องการอยากจะทราบการเดินทาง
อันนี้สำคัญที่สุดก็คือการเดินทางน้องคุยกับใคร
เพื่อที่จะเดินทางอะไรไปไหนอย่างไรนะคะ
สรุปสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะ
ไปเจอค่ะโทรศัพท์มือถือของน้องอิน

ซึ่งห่างจากจุดที่ตัวรถไปเกิดอุบัติเหตุประมาณห้าเมตรด้วยกัน
สภาพหน้าจอแตกนะคะแต่ว่าซิมเนี่ยยังอยู่ในเครื่อง
ยังใช้การได้อยู่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำไปตรวจสอบนะคะ
อกจากนี้พบว่ามีคีย์การ์ด
ซึ่งคาดว่าจะเป็นคีย์การ์ดคอนโดของน้องอิน
ตกอยู่ไม่ไกลจากตัวรถด้วย
อกจากนี้นะคะนอกจากโทรศัพท์มือถือที่เจอแล้ว
ตำรวจบอกว่ากำลังติดต่อบริษัทรถยนต์ที่น้องอินขับ
และอุปกรณ์ความปลอดภัยของตัวรถต่าง
โดยเฉพาะการทำงานของถุงลมนิรภัย
รวมทั้งต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
ทั้งเรื่องของสภาพถนนสภาพของคน
อันนี้ตำรวจบอกต้องรอตรวจทุกอย่างนะคะถึงจะสามารถสรุปได้

อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง
ลงพื้นที่เหมือนกันค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพถนน
เอื้อต่อการเกิดอุบัติเหตุไหม
และจุดนี้เฉพาะปีนี้นะคะ
เดือนนี้เดือนเมษายนเท่านั้นเอง
เกิดอุบัติเหตุแล้วสี่ครั้งมีผู้เสียชีวิตแล้วสี่คน
ครับมันเป็นคอสะพานแล้วก็ต้องเบี่ยงเลนกันด้วยนะ
แล้วก็มีคำถามว่าตรงนี้มันลงสะพานพอดีมันชำรุดหรือเปล่า
ทำให้รถลอยหรือว่าเหินจากถนนหรือเปล่านะคะ
พอไปตรวจสอบปรากฏว่าถนนไม่ชำรุด
แต่ไปพบเพียงถนนช่องซ้ายสุด
ก่อนที่จะลงสะพานจุดนี้ชื่อว่าสะพานคลองวังแตง
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุที่น้องอินประสบอุบัติเหตุสองร้อยเมตร
มีรอยซุดเป็นคลื่นถนนเล็กน้อย

ส่วนจะมีการซ่อมอะไรอย่างไรนี่เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ซ่อมไฟถนน
ให้ติดเป้าสะท้อนแสงที่แบรีเออร์
ให้ติดหลักล้มลุกที่บริเวณคอสะพาน
และจะมีการเพิ่มความยาวของกาบเลนนะคะ

เพิ่มอีกถึงสิบหกเมตรเป็นยี่สิบสี่เมตร

จำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตร
ต่อชั่วโมงที่จุดนี้ด้วยค่ะ